ยิ้มแย้มเตรียมหัวเราะให้เต็มอารมณ์ได้เลย

สีสันข่าวเช้ากับทิศเป้มาแล้วครับ

สีสันนะครับคลิปที่เด็ดสิ่งที่ไม่เคยเห็น

เรื่องที่จะพูดถึงเป็นเรื่องที่บอกว่า
จะดีใจหรือจะร้องไห้
ไปดูภาพนี้และชมกันเลยครับ
แหมดีใจจริงๆเลยเพื่อน

อุตส่าห์พามาฉลองกันบนดาดฟ้า

แม่ดีใจรักเพื่อนจริงๆ

ทำไมมีทั้งแป้งทำไมมีน้ำ
ข้าวของต่างมาลงที่หัวฉันแบบนี้
พวกแกรักฉันจริงๆ

พวกแกจะโวยวายนะ

อย่าลอกเลียนแบบนะครับ

เมียวเมียวเมียว
อยากเข้าสปาแปลงคนให้เรียบร้อยเข้าทรง
ก็ต้องเข้าแถวให้เป็นระเบียบด้วยนะ
แตกแถวแซงคิวเดี๋ยวเขาจะไม่แปลงขนให้นะเธอนะ
เมียวเมียวโอ้ยบรรยากาศดีมีความสุขจังเลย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

แม่กำลังเป็นสัตว์อยู่พอดี